ติดตามความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายบุกเข้าไปภายในบ้านเสียสดที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ใช้ปืนจ่อยิงเสียสดเสียชีวิตคาที่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้แล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมพรแต่ว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปกบดานที่สุราษฎร์ธานีไปจับได้ที่นั่นแล้วก็เตรียมนำตัวคนร้ายทั้งสามคน
โดยในวันนี้นะคะพลตำรวจโทสรศักดิ์เย็นเปรมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

ก็ควบคุมตัวทั้งสามคนที่ไปก่อเหตุ
ประกอบด้วยคนแรกคือนายวิเชียนเกิดเกาะกลาง
หรือนายไข่อายุห้าสิบปี
นายไข่เป็นคนใช้ปืนจ่อยิงก็คือลั่นไกลยิงเสียสด
คนที่สองคือนายวัชรินสมกลิ่นอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนจ้างวาน
และคนที่สามคือนายบัณฑิตหมั่นชัยอายุสี่สิบเก้าปี
ตำรวจนำตัวทั้งสามคนมาสอบปากคำที่กองบัญชาการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีหลังทั้งหมด
ตกเป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงเสียสด
หรือว่านายวสันแก้วชนคราม
เสียชีวิตภายในบ้านพักตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ตำรวจทำงานไวนะคะ สี่ห้า วันก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเสียสดวันเกิดเหตุค่ะ
ขณะเดียวกันยังสามารถยึดรถกระบะโตโยต้า
กลุ่มคนร้ายใช้ในวันเกิดเหตุ
ขับไปดูลาดเหล่าหน้าบ้านของผู้ตายก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ
อกจากนี้ยังจับกลุ่มได้พร้อมกับอาวุธปืน
กึ่งอัตโนมัติสีขาวขนาดเก้ามิลลิเมตร
จำนวนหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนปืนอีกแปดนัดด้วยค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดบอกว่า
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็มีการขยายผล
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของเสียสด
ทราบว่าจริงแล้วคนร้ายประกอบด้วยกันทั้งหมดสี่คน
แต่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาได้สามคน
ส่วนอีกหนึ่งคนตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายบัณฑิตหมั่นชัยอายุ สี่สิบเก้า ปี
นายบัณฑิตเป็นน้องเมียพ่อบุญธรรมของเสียสด
ได้ให้นายวัชรินเป็นผู้ติดต่อนายวิเชียนหรือว่านายไข่
มือลั่นปืนเนี่ยนะคะแลกกับค่าจ้างสองแสนบาทไปยิงเสียสด
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปมสังหารครั้งนี้ตั้งไว้สองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกคือหนึ่งเรื่องของความแค้นส่วนตัว
ประเด็นที่สองเรื่องของมรดกถามว่าทำไมเกี่ยวกับมรดก
ก็เพราะว่าเสียสดเขามีพ่อบุญธรรม
พ่อบุญธรรมก่อนตายก็ยกมรดกให้เสียสด
หลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะที่ทางก็เยอะค่ะ
ยกที่ทางยกมรดกให้เสียสด
แต่มีคนใกล้ชิดของพ่อบุญธรรมเสียสดไม่พอใจ
หลังจากที่พ่อบุญธรรมของเสียสดตายเนี่ยตอนนี้ก็มันเชื่อมโยงกันนะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่จริงแล้วมันคืออุบัติเหตุ
หรือการฆาตกรรมกันแน่เพราะว่าพ่อเสียสด
พ่อบุญธรรมของเสียสดก็คือพลัดตกบันไดมาแล้วก็เสียชีวิต

มันเป็นประเด็นที่เกิดจาก ได้อยากได้ผลประโยชน์
จาก กองมรดกหรือพินัยกรรมหรือว่าเป็นความแค้นส่วนตัว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็คงจะต้องไปหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
ผมมาเห็นแล้วนะครับ มาดูหน้าตาแล้วมาดูพฤติการแล้ว
ก็ได้สอบถามว่าการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกสำหรับเขา
เพราะจากการที่เราดูเนี่ยเรารู้เลยนะครับว่าเขาเขานั้นต้องผ่านการทำงานมาแล้ว
ซึ่งขณะนี้ ก็เขาเองก็ยอมรับในส่วนหนึ่งว่า ลายนี้ไม่ใช่ลายแรกของเขา
ผู้ต้องหาที่จับมาได้สามคนเนี่ยนะคะมีคนเดียวที่ยอมรับสารภาพก็คือคนลั่นไกยิงคือนายวิเชียรเกิดเกาะกลางหรือว่าไข่
อันนี้ยอมรับสารภาพและส่วนอีกสองคนก็คือวัชรินกับบัณฑิตตอนนี้ก็ยังคงปฏิเสธอยู่นะคะ
คดีการเสียชีวิตของพ่อบุญธรรมของเสียสดว่าที่จริงแล้วมันเกิดจากฆาตกรรมหรือเกิดจากอุบัติเหตุกันแน่
รื้อคดีขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่มนายสัญชัยจันทองอายุสี่สิบสองปี
นายสัญชัยเป็นอีกหนึ่งในสี่คนร้าย
ที่มาลงมือก่อเหตุในวันเกิดเหตุด้วย
ตอนนี้ยังคงหลบหนีคดีอยู่นะคะ

เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
จับกลุ่มมาได้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรด้วยค่ะ